หน่วยงานที่เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ

เขาบอกว่าจัดเที่ยวรถพิเศษเลยเดียว
เพราะว่าวันนี้นะครับพรุ่งนี้มาเรือนนี้
แล้วก็จนถึงสิบสี่จะมีการหยุดยาวไงครับ

ต้องเต็มที่กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางครับ
นายประยูนช่วยแก้วรองภูมิในการฝ่ายการเดินรถองค์การ
และรักษาการผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ

เพื่อรองรับความต้องการใช้บริการของประชาชน
ที่จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นในช่วงวันหยุดต่อเนื่อง
วันเฉลิมชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถ
ในราชการที่ เก้า วันที่ สิบสอง สิงหาคม
ขอสมกรได้เพิ่มเที่ยววิ่งรถในเส้นทางปกติจำนวน สองหมื่นหกร้อยสาม เที่ยวต่อวัน
แล้วก็จัดการเดินรถให้มีการเปลี่ยนกะพนักงานมากขึ้น
ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมครับ
และที่แล้วก็มีการจัดเดินรถเชื่อมต่อสถานีขนส่ง สี่ สถานีรวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด เส้นทาง
จัดเดินรถแอร์พอร์ตบัสนะครับเชื่อมต่อทำเอ่อเชื่อมต่อท่า อากาศยาน หก เส้นทางครับ ครับ
รวมทั้งจัดรถเฉพาะกิจซัตเติ้ลบัตรให้บริการวันที่ สิบ สิงหาคม
วิ่งให้บริการช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม
วิ่งให้บริการช่วงเวลา ห้านาฬิกาถึง แปดนาฬิกาใน สอง เส้นทาง
และเส้นทางวงกลมจากอนุสาวรีชัยไปหมอชิดสองเช่นกัน ครับ
นอกจากนี้นะครับยังจัดเดินรถไหว้พระเก้าวัดกับขอสมกรเป็นกรณีพิเศษ
ลูกพาแม่เที่ยวในวันที่ สิบสอง สิงหาคม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์

ทรงเจริญจงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบหก พรรษา โดยแม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ

ครับผมส่วนการรถไฟ การรถไฟฟ้าขนส่ง
ส่วนการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ
ผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและรถไฟฟ้าสายสีม่วง
รวมทั้งบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ตลอดเส้นทางในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ครับ
และสามารถติดต่อเพื่อมารับคูปองเดินทางฟรีได้
ที่ห้องจำหน่ายบัตรทุกสถานี
นายจิรศักดิ์เยาวัฒสกุลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บกศก็กล่าวว่า
ในช่วงวันหยุดยาววันแม่แห่งชาตินี้นะครับ
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม
บกศได้จัดเที่ยวรถวิ่งโดยสาร

และจัดรถโดยสารไม่ประจำทางเสริมในเส้นทางอีกกว่า สองร้อย คันครับ
สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน

จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาสูงที่สุดครับ